เห็นพูดถึงเรื่องรถเรื่องราใช่ไหม

คราวนี้เด็กสามคนขอสามช่า

เออ เฮ้ยรถก็เหยียบมารถ

เออแล้วดอมดูสิลูกศรแดงที่ชี้ไว้

แล้วเหมือนกับว่าเหมือนกับจะเป็นด่านเหรอ
แล้วก็ขอสามช่ากันคนละฝั่งถนนแบบนี้ค่ะ

ตอนน้ำแข็งโปรยพี่นึกว่ากลางวัน
ไงเดี๋ยววิ่งวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่งวิ่งข้าม้ ไปอะ พี่เบิร์ต พ่อแม่น้องอะถ้าเกิดได้เห็นคลิปนี้ โอ ย ไอ้หนูเอ้ย

ลูกฉันดึกดื่นค่ำมืดแล้วทำไมไม่เข้ามาอยู่ในบ้าน

ตอนแรกขับรถบรรทุกผ่านมาตรงสะพานท่าบุญมีที่เกาะจันทร์ชนบุรีนั่นแหละ
เห็นเด็กสามตัวน้อยเนี่ยยกมือขอสามช่าแล้วคือขอแบบใกล้ๆอะกระชั้นชิดอะ
ตัวของพี่คนขับรถเองนะเขาหักออกตกใจสิ
หลังจากนั้นค่ะพี่เขากลับรถนะเขายูเทิร์น
แล้วเนี่ยคราวนี้ตั้งกล้องไว้เลยคุณผู้ชมถ่ายคลิปให้เห็นเลยตั้งแต่ตอนขับมา
ว่าเนี่ยเด็กยังอยู่เหมือน เดิม แล้ววิ่งข้ามถนนมาตรงนี้ทำท่าขอสามช่ากับรถคันอื่นอีกบ้านอยู่ไหน
อุ้ยคือมันรอดจากรถคันพี่ไปรอดจากรถคันอื่นแต่ไอ้คันหลังจากนี้นี่ล่ะ
แต่พอพี่เขาตะโกนนะเด็กนะคือพอได้ยินเสียงผู้ใหญ่ตะโกนเข้าบ้านไปเข้าบ้านไป
เด็กก็ข้ามถนนแล้วก็วิ่งหายไปในความมืดเลยกลับ
โอ้ย ไม่เอาลูก ใครก็ตามที่ทำให้ไอ้ค่านิยมนี้มันลดลงได้สงสัยต้องต้องทำแล้วล่ะ
ตอนแรกก็ดูสนุกดีนะครับดูสนุกดีแต่เดี๋ยวนี้ไม่สนุกแล้วล่ะนะครับเพราะว่ามันจะเกิดอันตรายได้นะฮะ
คือเวลานี้อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ดูข่าวอยู่เนี่ยเตือนเลยนะเตือนคุณลูกเลยนะอย่าไปขอสามช่าแบบนี้นะฮะ